ตอนนี้ประเทศไทยได้นายกคนใหม่แล้วนะครับคอรมอใหม่ก็เป็นรูปเป็นร่างเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ต่างชาตินั้นมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับ
ก็ส่งผลให้มีความสนใจในการมาออกบูธงานต่างในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นด้วย
การจัดงานแสดงสินค้าการประชุมต่างๆตอนนี้สัญญาณดีมากเลยครับนักลงทุนต่างชาติสนใจมากขึ้นครับ
หลังไทยเนี่ยได้รัฐบาลใหม่ต่างชาติเองก็เชื่อมั่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้นายกใหม่แล้วด้วย
ส่งผลให้ยอดการจองบูธในการจัดงานไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับจากต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภาพรวมของธุรกิจไมซ์ต่างๆของปีนี้ก็จะเติบโตไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดเงินน่าจะมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
เห็นได้จากงาน Interquare Asia สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้เขามีการผนึกกำลังกันทั้งเรื่องของ Wellness แล้วก็ Travel
การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างรับสังคมผู้สูงอายุ
รวมไปถึงการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และสุขภาพ
ตอนนี้เนี่ยธุรกิจนี้ตลาดโลกมีมูลค่ากว่าหกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
และในงานนี้ก็มีการออกบูธจากผู้ประกอบการชั้นนำด้านสุขภาพ
ความงามการดูแลผู้สูงอายุ
และการบริการนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทครับ
รวมทั้งก็มีการเปิดเวทีเสวนาต่างด้วยนะครับ
โดยงานจะจัดขึ้นถึงวันที่สองคือวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจนะครับ
และทั้งงานนี้คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาททีเดียวนะครับ